หาของอร่อยทานโดยเฉพาะใครที่อยากจะกินซีฟู้ดนะ
จะพาไปกินที่ริมทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
จะเป็นที่ไหนติดตามในช่วงตลอดกิน
ริมทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็คงต้องที่นี่เลยล่ะค่ะ
หน้าอ่าวประจวบในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อ๋อ โอ้
เพราะว่ามีความยาวถึงหกร้อยเมตรและมีร้านค้าตั้งเรียงรายมากถึงสามร้อยยี่สิบร้าน
โอ้โหหลายร้านขนาดนี้คุณจะกินไหวไหมคะ

แต่ไม่เป็นไรค่ะค่อยเดินไปมีเวลาให้เราเลือกสรรนะคะ
แล้วพอคุณซื้อมานะก็จะได้มาเป็นแบบเสิร์ฟน่ารักมานั่งทานริมทะเล
ถ้าหมึกย่างก็หยุดตรงนี้แล้วหยุดตรงนี้ที่เธอ
ดูดิโอ้โหมีตัวเล็กตัวใหญ่หลายอย่างให้คุณเลือกอะค่ะ

นี่ดูดิดูดิ เนี่ยแล้วก็หั่นมาสดๆใหม่ๆแบบนี้กรอบๆเย็นๆอะ ครับ

กุ้งย่างก็ได้นี่กุ้งย่างกุ้งเผา ได้หมดได้หมดไม่ติด
ไม่ติดกินได้ทุกอย่างจริงๆ ครับ
บาทราคาสมเหตุสมผลแล้วกุ้งสดตัวใหญ่ใช่ไหม
หรือยังมีพวกหอยนางลมอะไรอีกมากมายหลายอย่าง
ส่วนราคาอาหารก็สบายกระเป๋า
เริ่มต้นที่ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทสำหรับเมนูพวกขนมของทานเล่นเล็กๆน้อยๆนะ
ส่วนอาหารทะเลหรือแม้ว่าเมนูซีฟู้ดที่เป็นจานใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น

กับอาหารทะเลที่สดใหม่จากทะเลแบบนี้
ใช่แล้วค่ะดังนั้นนะคะช่วงปีใหม่นี้ใครอยากไปเที่ยว
ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหมายปลายทางหนึ่งที่น่าไป
น่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศมากันมากมายนะคะ

คือเขาก็เตรียมวัตถุดิบเอาไว้อีกเยอะเลยนะ
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวบอกมาเถอะมาเที่ยวกัน
เดี๋ยวจะเตรียมของไว้ให้เต็มที่ไปเลยนะคะ
สำหรับเทศกาลปีใหม่ถนนคนเดินสตรีทฟู้ดริมทะเลหน้าอ่าวประจวบนี้นะคะ
เขาจะเปิดให้บริการติดต่อกันไปสามวันนะ
คือวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมต่อเนื่องจนถึง หนึ่ง มกราคมปีหน้า
เวลาสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มเท่านั้น
โมงเย็นถึงสามทุ่มแป๊บเดียวนะครับ

ช่วงปลายปีจะไปที่ประจวบก็ลองไปแวะดูกันได้เลยจ้า
ร้านค้าไม่ติด

ไม่ติดติดตรงไม่มีตังค์
พอจะมีให้ยืมหน่อยสักสองร้อยไหมล่ะ